มากันที่ลูกทุ่งสาวสายอินดี้คนนี้นะคะอย่างลำไยหายทองคำค่ะ
คือก่อนหน้านี้โดนท่านนายกติ่งมาว่าเออชุดที่ใส่ขึ้นโชว์น่ะ
มันโป๊มันวับแวมล่อแหลมเกินงามไปหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะเธอเนี่ยมีการปรับปรุงแล้วนะให้มันดีขึ้นนะคะ
ห้องเสื้อนี้เป็นของคุณเฉินนัฐกิจจิรัชยาโชธิรันนะคะ
ออกแบบชุดให้กับนักร้องแล้วก็แดนเซอร์มาแล้วมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแมงปอชนทิชาเปาเปาวลีเอิญนะคะ
แล้วก็ลูกแก้วสมบัติเจริญรวมทั้งสาวลำไยค่ะ
โดยคุณเฉินนะคะเผยว่าได้ออกแบบชุดใหม่ให้กับนักร้องสาวสองชุดด้วยกันนะ
โดยในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปซูมดูชุดผู้สาวขาล้อกันแบบชัดๆเลยนะคะ
ต้องขอบอกว่าบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะ
ที่ได้เก็บภาพหลังการจากที่ตัดชุดเสร็จร้อนเลย
แก่ไอเดียนะคะให้การออกแบบ
ซึ่งมีที่มาจากอะไรไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ตามที่ท่านนายกได้ติติงมาว่า
ชุดก่อนมันอาจจะดูโป๊หรือเซ็กซี่ไป
เราก็เลยได้มีการปรับด้านหน้าเห็นนะฮะถ้าถ้า
ถ้าดึงลงมาก็อาจจะโป๊ได้
แต่เราก็พยายามคีฟให้น้องนิดนึง

อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ให้มาว่า เพลงผู้สาวขาเลาะ
แล้วก็เลยออกแบบว่าอยากให้แบบว่า
เป็นชุดที่ดูทันสมัยผสมผสานดีไซน์เข้าไป
มีการปักมีการ create ครับผม
ก็ได้เป็นชุดนี้ซึ่งตัวนี้เราใช้ผ้ายีน

มันจะเป็นอย่างอื่นมันคงน่าจะลำบากนิดนึง
ก็คืออยากให้สะท้อนถึงความเป็นวัยรุ่น
ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ที่น้องต้องมีอยู่ก็คือ

โดยเราจะเนี่ยแทรก ซี ทู ไว้ด้านข้าง
ให้เห็นถึงความเซ็กซี่ของน้อง
อู้พอเห็นด้านหน้าดูไม่มีอะไร

นะคะครูมีซีดิฉันว่า
เดี๋ยวนายกได้มาคำใหม่มาอีก
ยังไงดียังไงดี ขอประทานโทษค่ะ
สำหรับชุดผู้สาวขาล้อในครั้งนี้นะคุณเฉินค่ะ
เผยว่าได้ใช้เวลาออกแบบเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ
โดยไม่ได้รู้สึกกดดันแต่อย่างใดเลยค่ะ

จะไม่โดนตำหนิเรื่องความโป๊จากผู้ใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
วู้ว

การแสดงหรือการโชว์บนเวทีของศิลปิน

มันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือน handmade

ชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
แต่เดี๋ยวรอดูชุดทองด้วยดีกว่า เซ็กซี่กว่า แต่จะยกระดับความ
ความไฮความเป็นนักร้องแถวหน้าให้น้องมากขึ้นครับ มั่นใจในระดับหนึ่งว่าคนก็คงต้องชื่นชอบกัน